ดูเรื่องนี้บ้างค่ะยิ้มไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นปฏิบัติการปราบรามยาเสพติดค่ะ
คราวนี้นำทีมโดยนายอำเภอกับฝ่ายปกครอง
ก็ไปล่อซื้อไปจับกลุ่มคนที่ขายยาเสพติด
ดูบรรยากาศคุณผู้ชมเนี่ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายที่มีรอยสักถอดเสื้อนั่งอยู่เนี่ยนะคะ
คือนายสุจินหรือว่านายเก๋พระพิรมอายุสี่สิบสองปี
ก็จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
พร้อมกับของกลางเป็นยาไอซ์กว่า สามสิบ กรัม
มียาบ้าอีก๑๔๐เมตรเงินสด สามพัน บาท
แล้วก็มีธนบัตรที่ใช้ล่อซื้อยาเสพติดห้าร้อยบาท
รวมถึงมีอุปกรณ์การเสพยานะคะ
การจับกลุ่มนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ย
สืบทราบมาว่าในเก๋มีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติด

ก็เลยให้สายลับล่อซื้อยานัดหมายวางกำลังจับกลุ่ม

ซึ่งในเก๋เขาก็ร้องไห้โฮด้วยความเสียใจไปกอดแม่
ขอโทษแม่ที่ลูกทำผิดไป
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในเก๋ไปสอบปากคำแล้วก็ขยายผลนะคะ
ทีนี้ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ก็ขยายผลไปล่อซื้อยาเสพติด อีกค่ะ
ก็คือไปล่อซื้อจากนายนฤนาถกลิ่นจันทร์หรือว่าในกล้องอายุ สี่สิบสอง ปี
นี่เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดเหมือนกัน
ในกล้องเนี่ยเขาโดนในเก๋ซัดทอด
บอกว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายค้ายาเสพติด
เจ้าหน้าที่ก็ล่อซื้อนัดส่งยากันที่หน้าบ้านของนายกล้องนรนาศ
ทีนี้พอถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวจับกลุ่มนะคะ
แต่ว่าในกล้องเนี่ยไหวตัวทันกระโดดหนีค่ะ
นี่ดูสิหนีลงไปในคลอง
แล้วจังหวะที่กระโดดหนีลงไปในคลองเนี่ยคุณผู้ชม
โดนสังกษีบาดที่แขนทนไม่ไหวอะ
เจ็บเหลือเกินเลือดมันออกก็เลยต้องยอมขึ้นฝั่งมาเองค่ะ
ดูจังหวะช่วงนี้หน่อยนะคะ
ชูมือขึ้น เร็ว มึงเข้ามานี่ ชูมือขึ้นมา
ชูมือ ยกมือขึ้นยกมือมา ปืนปืนเตรียมเลย มานี่มาเร็ว มา มาเดี๋ยวระวังมีอะไร เนี่ย ก็ได้ยิน
มาโดนสังกษีบาดอีกทีนี้ก็เลย

ปรากฏว่าไปเจอยาบ้าซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้นะคุณทัศนัย สองพันสามร้อย เมตร

บอกว่าผมได้รับเงินค่ายาบ้ามาจากในเก๋จริง
ซื้อยาบ้ามาในราคาถุงหนึ่งสองพันบาท
แล้วก็มาขายต่อถุงละ สองพันเจ็ดร้อย บาท

แล้วก็ท้ายที่สุดมาถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้
เพราะว่าในเก๋ซัดทอดนะคะ